วลหมัดกับฝ่ายน้ำเงิน ขุนเข่าพิฆาตแห่งอันดามัน
ฝังคมเข่าจบเข้าไส้ เขาคือคมปฏักซินบี
ครับมาฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่ที่ผ่านมานะครับพันเอกจิรวัตรอินเอี่ยมอาวุธสุขมีและสุวิทย์กาลีชิตครับให้ฝ่ายแดงเมืองชนเล็กสี่สิบเจ็ดแล้วก็เด่นมีชัยสี่สิบเก้าครับ เอกฉันท์ครับครับ ไปทาง เดียวกันนะ
ไปแพ้เข่ายกสี่ยกเดียวนะพี่ชัยนะ

ฝ่ายแดงสุริยันเล็กอบตกัมภีร์
ชื่อสุริยันเถียงนอกอายุ ยี่สิบ ปี

แพ้ สิบเจ็ด เสมอ สาม ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนเพชรชาติชาย
ชาวไร่อ้อยที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินคมศักดิ์ซินบีมวยไทย
ชื่อพงศธรเรืองน้อยอายุสิบแปดปี

ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนชัยมงคล
ปอ่าวทะเลบางเสร่ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

รูปร่างสัดส่วนนี้ชัดเจนเลยนะครับ
มุมแดงเนี่ยประเภทเตะขาต่อยหมัด หนึ่งร้อยหกสิบ เซน
น้ำเงิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง พี่ชัย
แต่น้ำหนัก เท่ากันนะ มวยไทยนี่ชกกันที่น้ำหนักนะครับสูงกว่า สิบสองเซนครับ

ฝ่ายน้ำเงินนี่ถ้าเกิดบอกว่าคมประตักนี่เพิ่งมาใช้สองสามครั้ง
หน้านั้นก็คือแหลมคมหมู่บ้านศิริลักษณ์ หรือยอดวันใหม่ เกียรติเจริญชัยครับ อ่า
ยอดวันใหม่สมัยอยู่กับโกเกียรติ แล้วก็มาชื่ออะไรนะแหลมคม สมัยอยู่ที่หาดใหญ่กับจ่ายุทธกองสืบ ใช่ แหลมคมครับ
แล้วก็ตอนนี้มาอยู่กับนายหัวสิงห์นะครับต่อประตักสอจุลเสนที่ซินบีมวยไทยจังหวัดภูเก็ตครับ
ต้นนี่ดูมุมแดงให้ดีเลยนะโอ้โหเตะขาต่อยหมัดหนักแรงนะพี่ชัยนะ
มุมแดงครับเป็นมวยทรหดเตะ ขาเจาะยางต่อยหมัดครับ อ่าครับ
แล้วถ้าไปปลายถ้ากดไม่ร่วงล่ะ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยครับสูงยาวเตะแทงเข่าปั้มตีรุนแรงฉลาดครับ อ่าเอา
เดี๋ยวดูครับต้นๆกับปลายๆใครจะรอบจัดกว่ากันนะครับ
โอ้โหวันนี้ครับ อ่า ระหว่าง อีสานกับใต้ครับ คู่นี้
มหาสารคามครับ นำทีมโดยอาจารย์สอนชัยโอนารีนะครับมาเองเลยครับ
แล้วก็พี่ชูธงศิลปากรครับ เทรนเนอร์น้ำดีอีกคนหนึ่งของค่าย พี เค นะครับ
อยู่ในการดูแลของเสี่ยแขกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
หรือว่าคุณสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเมื่อวานเข้าโรงพยาบาลตอนเย็นมาดูมวยต่อ

ฝ่ายแดงนี่มาจากอีสานฝ่าย น้ำเงินมาจากใต้ ครับ
กรรมการนี่มาจากตะวันออกครับมาจากแปดริ้วครับ
วรศักดิ์ภักดีคำครับแล้วมาเจอกันที่ลาดพร้าว

เดี๋ยวดูครับวันนี้แตกหักนะครับมวยคู่นี้ครับ
อย่างที่เรียนไปเลยครับน่าสนใจนะครับ

มุมแดงนี่อาจารย์สอนชัยวนาลีครับขึ้นมาถอดมงคลขณะที่น้ำเงินนี่นายหัวสิงห์ครับตอนประตักสอจุลเสนมาถอดมงคลให้นะครับ
ด้านล่างนี่มีพี่นัทกินปลาด้วยนะครับรามคำแหงยี่สิบสี่ครับ
มานั่งลุ้นอยู่ที่มุมน้ำเงินด้วยครับ
น่าสนใจเลยนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์

ใช่ครับ ฝ่ายแดงนี่เคยมาชกอยู่เวทีมวยไทยรัฐเป็นประจำนะครับ อ่า

ฝ่าย น้ำเงินนี่ เพิ่งมาครั้งแรกที่ไทยรัฐนี่ครับ อืม ครับ
เอ้าเดี๋ยวดูตื่นเต้นหรือเปล่า อะ
ติดตามครับบนเวทีพี่ปะพี่บุ๋มครับ

วรศักดิ์ภักดีคำให้คะแนนเอ่อ
ชี้ขาดบนเวทีนรงค์รวมจิตชุมพลอินทยศแล้วก็นารินทร์ผ่องหิรัญให้คะแนนสามคน
โอ้แดงนี่ ช่วงสั้นกว่าแต่หนักครับหนักทั้งแถบเลย
น่าจะเป็นคู่ที่ตื่นเต้นอีกคู่หนึ่งนะคุณผู้ชม

ไปดูตัวใกล้ๆไอ้เจ้าคมประตักนะ

ผมเห็นคางมันเล็กๆอันตรายว่ะ

เสียคนเลยเจอเจ้าคมประตักไปนะ

ฝ่ายแดงเนี่ยสุริยันเล็ก

วันเฉลิมนะ ตอนนี้ก็ไปทำมวยแล้วแถวใต้

โอ้โหสุดยอดออกมาหมัดหมัดแล้ว

ต้นก็น่ากลัวแบบนี้แหละครับ

สุขุมดีเหลือเกินนะฝ่ายน้ำเงินเนี่ย
นิ่งรอสายตาคอยดูเลย

น้ำเงินนี่แบบนี้แม่

หลอกหลอกหลอก ลูกหลอก มีหลอก

ตักแล้วมันนิ่งดีเหลือเกินนะ

เขาเรียกว่ากลัวแบบว่าลนลามเลยไม่ใช่นะ

ถ้าขวาแดงหล่นซ้ายน้ำเงินก็ขึ้นก้านคอได้
ทางมวยมันก็บีบให้ต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้ว อืม

หนทางเข้าสู่เส้นเส้นชัยยังอีกยาว

ทำความลำบากใจให้กับสุริยันเล็กแดง

เปี้ยงงัดเลยนะงัดแล้วหมดยกหมดยก

ฝ่ายแดงสุริยาเล็กอบตกัมพีครับ

เตี้ยสั้นกว่าเป็นคืบครับ

ในขณะที่ฝ่ายน้ำเงินคมประตัก

โต้แข้งแทงเข่าสวนคืนครับ
มวยคู่เอกของเรานี่

ทางสุริยันนี่ต้องเดินติดตัวแล้วครับ จะไปเล่นจังหวะนอกนี่เป็นรอง
เออ ไปคิดช้าทำช้าไปเล็งนานไม่ได้นะ
ขอบคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับมอบ สามพัน บาท
แก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ
ยกที่สองท่านผู้ชมครับใส่กันต่อ
สุริยะเล็กอบตกัมภีแดงน้ำเงินคมประตักซินบีมวยไทย
แดงมันต้องเดินให้เร็วกว่ายกแรกแล้วเพราะระยะห่างยกแรกนี่พอดีกับรัศมีแข้งน้ำเงินเลย

เข้าไปอีกหน่อยแต่ต้องระวังศอกด้วยนะ

สวนด้วยแข้งขวา ต้องระวังเลย
มันมันดูแล้วมันไอ้ฝ่ายน้ำเงินมันนิ่งดีเหลือเกินนะ
ต่อยกับมวยหมัดมวยเตะ

ตกใจเลย
โดนไปเนี่ยนี่มีสิทธิ์เลยนะ
แต่ละเปี้ยงเนี่ยเล่นเอาแฟนมวยที่ลุ้นเชียร์นี่หวาดเสียวเลย

หลังตามไปด้วยเลย
หมัดเมื่อกี้เนี่ย เนี่ย มาเตะหลุดเตะหลุดเตะหลุด

คนชอบมวยหมัดก็เล่นไปไฟแดง
ถ้าชอบรูปร่างดีฝีมือดีเข่าในดีก็น้ำเงินไปว่า
เล่นน้ำเงินเล่นน้ำเงินก็ลุ้นระทึกหน่อย

นับยี่สิบไม่ตื่นเลยนะถ้าโดนเข้าไปหน้าสะบัด

รอแจก แข้งขวา รอแล้วตอนนี้ ล่างไปเรื่อยนะ เปี้ยงครับขวามันดักแทงซ้ายลงไม่ลง
ลงลง แรงยังเหลือเยอะเลยแดง พละกำลังมันเหลือเฟืออยู่แล้วนะ
ฝ่ายแดงเนี่ยสุริยันเล็ก แดงเอาจริงเร็วเหมือนกันนะ ต่อยแล้วมันประทับใจ
ว่าอย่างนั้นเถอะ ไอ้ที่นิยมมวยหมัดอย่างเงี้ย แฟนมวยซีซาร์เลย
เหมือนสมัยยุคก่อนสำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์ สามยกนี่อันตรายตลอด หมดสี่ยกยังต่อแพงไม่ได้อะ โอ้ย รับแข้ง รับแข้ง พลาดมาโดนตีนซ้ายเหมือนกันซ้าย มาขวาได้ นี่เตะ หลุดเตะผิด มาดักแทง จั่วลม
จู่ลมบ่อยๆก็ไม่ดีนะ ในช่วงปลายยกที่สอง

ได้หนักครับ เอาอยู่หรือเปล่า โอ้ตีนซ้ายน้ำเงินไม่ธรรมดาเหมือนกัน

มั่นใจสูงยังไม่เข้าเป้านะหมัดที่ต่อย
ยังเหลืออยู่ยังเหลืออีกหลายยก

เปี้ยงครับมา

หวาดเสียวตลอด อันตราย
มีเสียวมีลุ้นมีนับมีน็อก

โอ้โหต่อยระดับนี้แล้วหมดยกที่สอง
ครับ คู่เอกของเรานี่ผ่านมาส

มีเชือกนี่ล่วงตกเวทีไปแล้ว

เจาะยางเข้าไป
ยาเล็กเดินเข้าหาติดตัวแล้ว

มุมแดงเนี่ยเดินเตะขาต่อยหมัดแรงมากนะพี่ชัยนะ ครับ
แต่ขณะที่น้ำเงินเองก็ไม่ใช่เป้านิ่งนะ
น้ำเงินก็เป็นมวยที่มีไอคิวนะครับ ครับ
รอจังหวะนะครับบังโต้บังโต้

คู่นี้อันตรายทั้งคู่เลยถ้าว่าไปแล้วนะพี่ชัยนะ
เดี๋ยวดูครับแต่ว่าสนุกแน่นอนนะครับ
เพราะว่ามุมแดงนี่เปิดเกมเข้าหาชวนทะเลาะตลอดพี่ชัย

เกมยาวไปก็ไม่ดีครับฝ่ายแดงครับ
เกมสั้นๆฝ่ายแดงจะดีกว่า

ต้นนี้แดนรายของมุมแดงนะครับ
ถ้าพ้นไปแล้วเนี่ยแม่ตัวใครตัวมันเลยครับ

คมตักนั้นจะทนลูกตื้อของสุริยัน

นี่แหละสองทีแล้วสำเร็จโทษมาเยอะแล้ว

ต้องต้องทำใจนะประตูมันมีสิทธิ์ลงนะ

โอ้แทงดักแทงฉุนลุ้นแข้งซ้าย
นี่เจอไปนี่ออกไปไง หน้าสะบัด
ถ้าโดนนี่หล่นเลยนะเมื่อ กี้เนี่ยพี่ ปาก หล่นเลย

เสียวมากเสียวมากเลย

เฉียดไปนิดเดียวครับหมัดเมื่อสักครู่ ยัง
ทิ้งทั้งไหล่เลยอะ มา

แต่ยังไม่เข้าเป้าเท่าไหร่นะ
ยังยืนหยัดอยู่ได้
จังหวะมาถ้าแดงออกแล้วหลุดขึ้นมา
เต็มเต็มอะ
อ่อนแอนไม่ได้ด้วยนะคมตักต้องแข็งแรงเข้าไว้
แต่ว่าไอ้สุริยาเล็กนี่มันดื้อไม่เลิกนะ

เดินเน้นหมัดขวาอย่างเดียวแล้วตอนนี้
มีซ้ายนำมาเจอแข้งอีกแล้ว

มัดนี่ลอยเลยนะ
ดักแทงดักแทงลงใครลงล่ะ

ตรายทุกเม็ดโอ้ โหเตะสูง นี่ไง

คือจะแพ้ชนะมีเสียวตลอดทุกวินาที

หักล้มหักคืนขวาอีกแล้ว
มันไม่ มันไม่ไม่เต็มไงพี่ปา

พลิกหักเสียหลัก

โอ้โหหวาดเสียวเลย
ตอนนี้มันมองที่ครบไม่ครบแล้วอะตอนนี้นี่มาอีกแล้ว

โอ้ย หน้า สะบัดหน้า หน้า อันตราย ทุกลูก อันตรายทุก

มีเมา มีเมา มีเมาไง มีเมาไง ลงหรือเปล่าลงหรือเปล่าลงหรือเปล่า

โดนเข้าไปชุดใหญ่เนี่ย โอ้ยอันตรายอันตรายหวัดเสียว

ลุ้นโอ้โหเต็มเต็มหมัดนี้

มาอีกแล้ว
อันตรายจริงๆ
แดงแสดงว่าทนได้อยู่นะ

เมาแล้วนี่เรียบร้อยเลย

สะสมไปเยอะเลยนะครับโอ้โหเจียนอยู่เจียนไปทั้งคู่
แม่แดงเข้าไปหลุดนี่น้ำเงินสวนมาหนักๆเลยเดี๋ยวดูภาพช้าด้วย
กาวซีเมนจระเข้เขียวแจกอีก สามพัน บาท โอ้โห น่ารักมาก
คู่นี้ใส่กันดูเดือดจริงๆน้ำเงินเหมือนจะเอาอยู่ครับแม่แต่โดนสะสมไปเยอะๆ
เนี่ยโดนสะสมไปเรื่อยๆหมัดมาอีกแล้ว นั่งหลับเลยคอพับคออ่อนเลย
เรียบร้อยโอ้โหเนี่ยโดนหนัก โดนเยอะเหมือนจะเก็บอาการอยู่สุดท้ายแล้วเอาไม่อยู่นะครับ
สวยสดงดงามเลยนะครับ แม่เร้าใจทั้งคู่เลยอะ
ผู้ชี้ขาดบนเวทีเขาบรสักพักดีคำนับไม่ถึงสิบด้วย
โอ้โหมันสุดมันนะ มันมีเสียวทุกหมัดที่ออกมาของสุริยัน เล็ก โอ้โห ใช่
แม่แล้วตีนของคมปตักวันนี้ก็ออกได้ดีนะ ชนะสวยสดงดงามครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ โอ้